มาถึงช่วงข่าวนี้มีลุ้นฮะไม่ได้ลุ้นเลขอะไรนะนะ
แต่ลุ้นว่ารอดหรือไม่รอดนะฮะ
ใช่ค่ะคิดดูสิกระบะบรรทุกเม็ดโฟมมาเต็มเลยนะ
แล้วพอขับมาพุ่งตรงมาทางเสาไฟเฉียวต้นแรกต้นแรกไม่เป็นไร
ต้นต่อไปเต็มๆจังๆเลย
แหละครับลุ้นแรกลุ้นว่าฟาดไหมฟาดไหมเสาไฟแรก

บางคนบอกว่าโหคนขับไม่น่ารอดแน่เลย

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนประมาณบ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวานค่ะ
ได้เห็นเลยอะรถกระบะขาวคันนี้
ที่เขาบรรทุกเม็ดโฟมพลาสติกมาแบบเต็มคันนะ
แล้วมาฟาดเสาไฟแบบนี้เพราะอะไร
คุณผู้ชมดูยางยางมันระเบิดค่ะคุณผู้ชม

ใช่รถเสียหลักแล้วก็มาฟาดหน้านี่ก็ยู่ไปหมดเลยนะคะ

แล้วกล้องวงจรปิดที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดูจากหลายมุมเลยนะ
เห็นมุมที่รอดเสาไฟต้นแรก
แล้วเห็นมุมที่แบบชนเต็มจังเสาไฟต้นต่อไปค่ะ

เขาเล่าให้ฟังบอกว่ากระบะคันนี้นะ
ขับมาจนถึงหน้าร้านพี่พี่ได้ยินเสียงแบบเหมือนกับล้อระเบิดหรือเปล่า
แล้วรถเขาก็เสียหลักหมุนไปชนแบบนี้ค่ะ
คนขับเนี่ยนะคลานออกมาจากรถ โอ้โห
บอกแบบนี้คนขับคลานออกมาจากรถแปลว่าคนขับรอด
นี่อายุสักประมาณสามสิบกว่าไม่ถึงสี่สิบเนี่ยนะคะ
ตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปดูจุดเกิดเหตุนะไปช่วยเหลือคนขับ

นี่ไงคนก็เลยแบบตกใจว่าเฮ้ยฟาดเสาไฟขนาดนี้
หน้ารถขนาดนี้คนขับหัวแตกใช่ไหม
ใช่นี่ก็มีเลือดออกปากออกจมูกนะคะ
ตัวพี่มาเรียมที่เขาอยู่แถวนั้น
เขาก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือเลย
ที่แรกคิดว่าคนขับไม่รอดซะแล้วอะค่ะ

แต่ว่าพอเขามันหมุน
มันหมุนก็ไปฟาดเอาเสาไฟต้นใหญ่อะ
เห็นเขากำลังคานออกมาแต่ว่าประตูรถอะมันเปิดนั่นแหละ
เขาไม่ได้เปิดเองนะหมายถึงว่ามันกระแทกแรงจนประตูมันเปิดออกมาเอง
แต่เขาคงคาดเข็มขัดเขาก็เลยไม่หลุดออกมาจากรถ
โอ้นี่แหละค่ะพี่มาเรียมก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าหลังเกิดเหตุแล้วเนี่ย

กู้ภัยฉะเชิงเซาจุดสุวินทวงเนี่ยนะคะ
นายนัทธพรอายุสิบเก้าปีบอกแบบนี้

ขณะผมถามอะไรเขาก็ยังตอบรู้เรื่องเขาก็ยังพูดได้
แต่มีแผลตรงหัวแล้วก็หางคิ้วสักประมาณสามเซน
ทีนี้เขาก็มีอาการปวดหัวไหล่ด้วยคือน่าจะแบบกระแทกอะนะคะ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรค่ะ
โอ้โหไม่ได้ถามพี่เขาใช่ไหมว่าแขวนอะไรเนี่ย
โอ้โหรอดไปปฏิหารจริงนะครับ